เอาล่ะคุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศไปสำรวจหน่อยว่าตอนนี้ที่ไหนพอจะเที่ยวได้บ้างไหม
แม้ว่าสถานการณ์มันยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ก็ตามแต่บางคนบอกขอไปหน่อยเถอะ
ยังไงฉันดูแลตัวเองอย่างดีจะบอกอย่างนี้ละกันว่าใครที่ชอบเที่ยวสายธรรมชาติ
ตอนนี้อุทยานแห่งชาติเอราวันเขาเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ท่องเที่ยวกันแล้วนะคะ
ติดตามรายละเอียดและมาตรการการท่องเที่ยวกับชิสามาแชร์
มาเลย วันนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมเก้ากรกฎาคมนะคะที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณ
อำเภอศรีสวรรค์จังหวัดกาญจนบุรีจะเปิดให้เที่ยวเพราะว่าตั้งแต่วันที่
พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาปิดนะเพราะว่าสถานการณ์โควิดนี่แหละ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชม
ที่จังหวัดกาญจนบุรีเขาบอกว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีทางจังหวัดก็เลยมี
การผ่อนคลายให้สถานที่ท่องเที่ยวบางแห่งสามารถดำเนินกิจการหรือทำกิจกรรม
ได้เพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมแต่ก็ไม่ละเลย
มาตรการป้องกันโรคที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัดนะทุกอย่าง
ก็มีมาตรการเข้มงวดเรื่องการจำกัดจำนวนคนเรื่องของการล้างมือให้สะอาด
การใส่หน้ากากอนามัยทีนี้ทางอุทยานเขาบอกว่าให้เปิดแบบไปกลับนะคะ
คือไปวันเดียวกลับเลย ไม่ให้มีการพักอ้างแรมอันนี้ต้องทำความเข้าใจกัน
ใครจะไปกางเต็นต์นอนแบบนี้ตอนนี้ไม่ได้นะคะแต่ถ้าคุณอยากจะไปถ่ายรูป
ไปกินข้าวเที่ยงไปเล่นน้ำตกแป๊บเนี่ยได้ค่ะถามว่าไฮไลท์ของที่นี่อยู่ที่ไหน
ต้องบอกว่าพูดไปทุกคนรู้
นี่เห็นไหมน้ำใสไหลเย็นแบบนี้ เล่นได้นะคะ แต่คุณผู้ชมฟังให้ดี
สามารถลงเล่นน้ำได้เพียงแค่น้ำตกไปถึงสามชั้นเท่านั้น
ก็คือชั้นที่หนึ่งไหลคืนรัง

ส่วนน้ำตกชั้นที่สี่อกนางผีเสื้อ
และชั้นที่ห้าเบื่อไม่ลงเนี่ย

ใช่นะคะ
สูงไปกว่านั้นคือชั้นที่หกดงพฤกษา

เขาเปิดขายบัตรตั้งแต่แปดโมงสิบนาทีแล้วก็ปิดบ่ายสามสี่สิบห้า
ไปกันแบบพอให้เราผ่อนคลายอะมันเครียดใช่ไหม
ในจังหวัดในจังหวัดใกล้เคียง
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ในจังหวัดสีแดงอะนะเดินทางได้

จะไปกาญจนบุรีคุณก็ต้องดูมาตรการด้วยว่าต้องกักตัวไหม

แต่อันนี้เราก็เล่าเผื่อว่าใครอยู่ในระแวกใกล้เคียงแล้วอยากไปผ่อนคลายบ้าง

ก็อยากไปนะแต่รอไปก่อนแล้วกันนะกาญนะจ๊ะบุรี
จ้ะเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะกาญจนบุรี

แก้ทั้งวันเลยวันนี้ เมื่อไหร่จะถูก
สิ่งที่คุณพูดเนี่ยคุณตั้งใจไหม สิ่งที่คุณพูดเนี่ยคุณตั้งใจ อะไรนะ

ตั้งใจมอบความสุขให้กับคุณผู้ชม